เรื่องของอุบัติเหตุลิฟต์โดยสารกันก่อน

ลิฟต์โดยสารภายในอาคารของกรมวิทยาศาสตร์บริการ

สถานีตำรวจนครบาลพญาไทยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ภายในกรมวิทยาศาสตร์บริการ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี

หลังจากได้รับแจ้งเหตุบอกว่า
มีคนถูกลิฟต์โดยสาร
ตกลงมาทับจนเสียชีวิต
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะ
พบศพนายอานนท์ชัยยาโสอายุ ยี่สิบสี่ ปี

แล้วก็มีเลือดออกจากศีรษะเป็นจำนวนมาก

ไว้เพื่อให้รอเจ้าหน้าที่พอถ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบและปิดการใช้ลิฟต์ตัวนี้ด้วยค่ะ
จากการสอบสวนพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุช่างซ่อมลิฟต์สองคน
กำลังซ่อมลิฟต์ตัวดังกล่าวอยู่ที่ชั้นหนึ่ง
ขณะที่อีกหนึ่งคนเข้าไปในลิฟต์แล้วก็กดขึ้นไปค้างอยู่ที่ชั้นหก
เพื่อที่จะซ่อมลิฟต์เช่นกันซึ่งแบ่งเป็นสองส่วน
ก็คือหนึ่งคนอยู่ด้านล่างอีกคนนึงอยู่ด้านบน
จากนั้นจู่ค่ะสลิงของลิฟต์ขาดนะคะ
ทำให้ลิฟต์ตกลงมาทับช่างซึ่งกำลังซ่อมอยู่ที่ชั้นหนึ่งทันที
ขณะที่ตำรวจเตรียมสอบปากคำพยานแวดล้อมในที่เกิดเหตุ
รวมถึงประสานหน่วยงานที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับระบบของลิฟต์โดยสาร
เพื่อตรวจหาสาเหตุที่แท้จริงให้แน่ชัดต่อไปค่ะ
เป็นเหตุที่ตกใจนะคะช่วงบ่ายเมื่อวาน
และภาพที่ออกมาค่อนข้างน่ากลัวทีเดียวค่ะ